ร้านนี้เนี่ยเขานำวัตถุดิบพื้นบ้านที่มีในท้องถิ่นมาปรุงเป็นเมนูอาหารค่ะ
ว่ามาทานอาหารที่นี่คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะ
เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยนะคะดี
เขาเนรมิตพื้นที่กว่าสามสิบไร่ค่ะ
แบ่งเป็นสวนนาข้าวส่วนหนึ่งนะ
แล้วก็ตอนนี้มันกำลังแตกยอดเคี้ยวขจีค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็ทำเป็นแปลงผัก

อีกส่วนหนึ่งเป็นบ่อเลี้ยงปลาตามที่เห็นอยู่นี้นะ
เรียกว่าเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานที่ลงตัวจริง

คนชอบสิปลาในน้ำให้ปลาตอดหน่อยไหม

ที่นี่คือครัวเคียงนาค่ะ
อยู่ที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานีนะคะ
ที่ร้านเขาเรียกว่าเป็นการผสมผสานเรื่องของการทำการเกษตรด้วย

เขามีการทำแปลงสาธิตของกรมประมงนะคะ
ทำเป็นแปลงสาธิตในการเลี้ยงสัตว์น้ำแบบผสมผสาน
ทำในบ่อปลา
ที่ได้มาตรฐานแล้วก็เป็นปลาที่มาจากธรรมชาติ
นะคะว่าน้ำสะอาดไหม
ปลาสภาพดีอยู่หรือเปล่า

ถูกต้องค่ะก็เลยทำให้ร้านนี้มีจุดเด่นเนาะ
และนอกจากนั้นแล้วค่ะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นร้านอาหารแนวบ้านทุ่ง
ดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ลูกค้าที่ชื่นชอบความเป็นธรรมชาตินะ
ให้ได้มาอิ่มเอมใจอิ่มเอมตาแล้วก็ได้อิ่มท้องกับอาหารอร่อยแบบนี้
อย่างเมนูนี้ค่ะ แป๊ะอะไรนะแป๊ะชะ แป๊ะ ปลาช่อนแป๊ะซะ แป๊ะซะปลาช่อน เอออะแล้วแต่จะเรียกกัน แปะ แปะชะแปะซะ ตกใจ โอเค

แปลงนาข้าว แล้วอยู่ในร่องสวนมะ ครับ
ปลาช่อนแป๊ะซะ
แป๊ะซะปลาช่อนโอเคเออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ลูกมะพร้าวอ่อนนะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำก็คือหอยขมอ่ามีปลาหมออีกโอ้ยมากมายสารพัดพูดไปแล้วก็น้ำลายไหล ครับ
เจ้าของร้านคือคุณสุธารามูสิกะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะตรงนี้เนี่ยทำเป็นชุมชนนวัดวิถี
โชว์ของดีของเด็ดตะบนละเม็ดอำเภอชายาแล้วก็ต่อยอดพื้นที่ตรงนี้มาเป็นร้านอาหารค่ะ
ก็นำผักหรือว่าสัตว์น้ำจืดที่เลี้ยงในแปลงมาปรุงเป็นเมนูอาหาร
ก็จะมีเพียงสัตว์ทะเลบางชนิดหรือว่าผักบางชนิดเท่านั้นแหละที่ต้องซื้อจากข้างนอกมาเพราะว่ามันไม่มี

แต่ที่เหลือคือเขาเลี้ยงเองปลูกเอง
ต้องเลยก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ
แนะนำร้านกันไปแล้วคราวนี้จะแนะนำโปรโมชั่นบ้าง อ่าทาง
ร้านเขาใจดีมีโปรมาฝากจ้า สวัสดีครับ แฟนๆรายการตลอดข่าวทุกท่านครับ วันนี้ร้านครัวเชียงนามีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับแฟนๆตลอดข่าว เพียงท่านมาบอกว่าได้รับชมรายการ
ตลอดข่าวทางร้านครัวเถียงนามีโปรโมชั่นสุดพิเศษลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้วันเดียวเท่านั้นสำหรับแฟนตลอดข่าวทุกท่านขอบคุณครับ ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในวันนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ขอย้ำอีกทีเมื่อกี้ฟังไม่ค่อยชัด

รีบไปรีบไปแล้วบอกว่ารู้จักร้านนี้จากตลอดข่าวเนาะ
ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่ต่อยอดทางธุรกิจมาจากการที่ทำเป็นชุมชนนวัดวิถีนะ
ลดต้นทุนเรื่องของการไปซื้อวัตถุดิบสร้างรายได้และสร้างความยั่งยืนให้กับครอบครัวด้วย
กันอีกทีนะใครอยากจะไปทานอาหารอร่อยแบบรสชาติพื้นบ้านเลยเนี่ยนะคะ
ก็ไปได้ที่ครัวเคียงหนาสุราธานีให้เบอร์เอาไว้แล้วจ้า ขึ้นเอาไว้ให้
แบบนี้เออมันก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะ
ในการที่แบบว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแล้วก็ปลูกพืชเอาเอง
แล้วสิ่งเหล่านั้นแหละแล้วก็มาปรุงอาหารเอง
ถูก ดีสุดยอด
มีโอกาสไปเลยแล้วก็บอกด้วยว่ามาจากตลอดข่าวได้รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ